คุณผู้ชมครับงาน Motor Expo สองพันสิบหก ค่าย Ford นั้นกระตุ้นยอดขายส่งท้ายปีครับ มีการยกทัพยานยนต์มาโชว์ในงานอย่างเต็มที่นะครับ ติดตามจากรายงานของคุณกมลวรรณการีพัฒน์ครับ
และตอบรับความต้องการที่หลากหลายในการใช้งานรูปแบบต่างๆ
โดยเฉพาะในปีนี้ยอดขายเพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าถึงหก เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วอยู่ที่ร้อยละ สี่จุดสอง
เราเราพยายามที่จะเรียกว่าครอบคลุมนะครับกับทุกทุกเรียกว่าทุกความต้องการผู้บริโภค
กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน